วยย้อนยุคซุปเปอร์ไฟล์ระหว่างแซมซั่นเพชรยินดีหรือว่าแสนเมืองน้อย
พบกับทางวีรพลสาพรมหรือว่าวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
โคจรมาพบกันอีกครั้งหลังจากเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนทั้งคู่เคย
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาด้วยการน็อกเอาท์มายกที่สองทั้งสองครั้ง
ในการชกแบบมวยไทยก็คาใจนะครับแฟนมวยแล้วก็ทั้งสองคนด้วย
กลับมาย้อนยุคในสภาพร่างกายที่เขาบอกว่าสมบูรณ์
สุดขีดในวัยขนาดนี้นะครับก็บอกว่าดีกว่า
คนอายุสามสิบกว่าด้วยซ้ำไปบางคนนะครับล่าสุดก็มีการซ้อมโชว์สื่อด้วยกัน
เป้าเตะกระสอบตามภาพที่เห็นครับก่อนจะมีการทดสอบน้ำหนัก
ก็ตกลงชกกันนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ผลแซมสั้นเกินนะครับ ศูนย์จุดสาม ขีด
ขณะที่วีรพลเกิน สามจุดสอง ขีดก็รวมแล้วนะครับ
ถือว่าทั้งคู่ฟิตซ้อมเตรียมตัวกันมาอย่างดีนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นชกในวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
ที่เวทีมวยราชดำเนินค่าบัตรเข้าชมนะครับห้าร้อยบาท
ส่วนชาวต่างชาติราคา สองพัน บาทศึกนี้ก็จัดโดยเสียโบ๊ทนะครับ
คุณนัทเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ของศึกเพชรยินดีครับ
เป็นอีกหนึ่งศึกที่น่าจะวิกแตกแน่นอนนะครับ
สำหรับมวยไทยในยุคนี้ที่มีความซบเซาก็จริง
แต่ว่าแน่นอนยังมีสีสันตลอดทั้งปี